ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางผู้บริหารของโรงเรียนพระตรงวิทยามูลนิธิ
ได้ออกมาแถลงแล้วนะครับเกี่ยวกับกรณีที่เด็กนักเรียนชายวัยสิบห้าปี
ก็คือน้องการ ตกลงมาจากชั้นสี่ของอาคารเรียน
แล้วก็บาดเจ็บสาหัส ซึ่งคุณแม่ของน้องติดใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีใครมากลั่นแกล้งหรือมีใครมาบูลลี่
แกล้งมาล้อลูกชายจน กระโดดลงไปหรือตกลงไปหรือเปล่า
นี่ฮะผู้บริหารโรงเรียนนะครับได้เปิดคลิปแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ
คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เพื่อแถลงชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อยืนยันว่าไม่มีใครทำร้ายหรือว่าแกล้งเด็ก ก่อนที่จะเกิดเหตุ
โดยได้รับการอนุญาตจากคุณแม่ของน้องนะฮะ ในการเปิดคลิปภาพแล้วก็แถลงข่าว
จากการแถลงเนี่ยจะเห็นว่าช่วงเช้าสิบสี่กุมภาพันธ์น้องการ เด็กนักเรียนชายวัยสิบห้าปีของโรงเรียน
ทำกิจกรรมช่วงเช้ากับเพื่อนๆแล้วก็ครู นี่นะฮะ
ซึ่งเป็นภาพที่คณะกรรมการโรงเรียนบันทึกเอาไว้ตอนแปดนาฬิกาสิบสี่กุมภาพันธ์
ซึ่งเด็กก็ยังร่าเริงร่วมทำกิจกรรมตามปกติ
ตอบปัญหาชิงรางวัลที่หน้าเสาทงกับเพื่อน อย่างสนุกสนาน
นี่ทางโรงเรียนได้รับอนุญาตจากคุณแม่ของน้องเรียบร้อยนะครับในการเปิดเผยเรื่องราว
จากนั้นโรงเรียนก็นำคลิปวงจรปิดในช่วงบ่ายนะครับ วันเดียวกัน สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นช่วงเกิดเหตุ
มาเปิดเผยเพื่อยืนยันว่าไม่มีใครทำร้ายน้องจริง
กล้องวงจรปิดที่ชั้นสองของอาคารเรียนนะครับ สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีกับอีกสี่วินาที
น้องการเดินไปเข้าห้องน้ำพร้อมกับเพื่อนสนิท สมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกันนะฮะ
น้องเอเด็กนักเรียนชายที่ไปกับน้องการนะฮะ สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีสิบสี่วินาที
น้องการกับเพื่อนอีกสองคนปรากฏในกล้องวงจรปิดอีกครั้งเป็นภาพเดินเข้าห้องเรียนไปพร้อมกัน
จากนั้น สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที น้องการ เดินออกมาจากห้องเรียน ซึ่งตอนออกมานี่มาคนเดียวนะครับ
นาฬิกาสิบห้านาทีห้าสิบวินาที จะเห็นว่าน้องการเดินขึ้นไปบนชั้นสี่ของอาคาร
ซึ่งเป็นชั้นเรียนของนักเรียนปฐมวัย ก็คืออนุบาล จากเดิมอยู่ชั้นสอง
สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีสิบเจ็ดวินาที
จะเห็นภาพน้องการยืนเท้าแขนตรงระเบียง แล้วมองไปทางด้านหน้าอาคาร
ก่อนจะเดินวนไปนั่งที่ฝั่งตรงข้าม ในจุดที่ยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้
เกือบสิบนาที แล้วจะเห็นภาพตอน สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีสามสิบสามวินาที
ช่วงเกิดเหตุนะฮะน้องปีนขึ้นระเบียงที่ชั้นสี่แล้วกระโดดลงมา
ซึ่งในกล้องเนี่ยจะเห็นว่า สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีสามสิบสี่วินาที
มันจะเห็นเป็นเงาเงานะฮะช่วงน้องกระโดด
ขออนุญาตไม่ให้เห็นช่วงกระโดดกันแล้วกันนะ
แต่ว่าทางโรงเรียนก็ขออนุญาตคุณแม่เรียบร้อย
เพื่อให้คุณแม่ได้เห็นเหตุการณ์ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเป็นการแถลงผ่านสื่อมวลชนด้วย
ผู้จัดการโรงเรียนพระตรงวิทยามูลนิธินะครับ
บอกว่าอย่างนี้ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สงขลานะครับที่โรงเรียนเนี่ย
บอกว่าโรงเรียนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครูผู้บริหารโรงเรียนรักเด็กทุกคนเหมือนลูก
ตรวจสอบแล้วไม่มีใครผลัก ไม่มีใครทำร้ายน้องก่อนเกิดเหตุจริง
จากนี้ไปยืนยันว่าจะดูแลครอบครัวน้องการรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด
ตอนนี้สิ่งที่ ต้อง ช่วยกันภาวนาที่สุดก็คือขอให้น้องอาการปลอดภัย
เดี๋ยวจะเรียกครูมาพูดคุยเพื่อให้สอดส่องเด็กในความดูแลให้มากขึ้น
เพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำรอย
ตอนนี้ทางโรงเรียนบอกว่า พบเด็กนักเรียนหญิงคนนึง มีอาการลักษณะคล้ายกับน้องการเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องคุยกับผู้ปกครองแล้วช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิด
และที่น่าห่วงก็คือน้องเอเพื่อนสนิทของน้องการ ที่ตอนนี้ยังขวัญเสีย ร้องไห้ทุกวัน

ซึ่งต้องเยียวยาจิตใจให้ดีที่สุด

ผมว่าอย่าไปคุยเลยเด็กมันร้องร้องตลอดเขารักกันมาก
ขณะที่นายพิเชษชูดำรองผู้มนวยการโรงเรียนระดับมัธยม
ขณะที่น้องตกลงมาขาข้างหนึ่งไปเกี่ยวกับกิ่งไม้
ทำให้แรงตกลงมากระแทกไม่รุนแรงมากนัก ซึ่งถือว่าก็เป็นความโชคดีส่วนหนึ่ง ค่ะ
แต่ตอนนี้อาการก็ยังสาหัสอยู่นะครับ พอเกิดเหตุทีมกู้ภัยก็รีบนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลทันที
ในเวลา ไม่ถึงสิบนาทีหลังจากเกิดเหตุ โรงเรียนยืนยันว่าไม่ได้ชะล่าใจ
จะเร่งสืบหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมทั้งมีการบูลลี่หรือว่าการล้อเลียนอะไรน้องหรือไม่
จนนำไปสู่การเดินออกไปคนเดียวแล้วก็กระโดดลงไป ตอนนี้ขอดูเรื่องของอาการของเด็ก
ขอให้รอดปลอดภัยก่อนแล้วจะเคลียร์ประเด็นข้อสงสัยทั้งหมดให้
ส่วนคุณแม่ของน้องการนะครับยังคงเฝ้าอาการของลูกชายอยู่ที่โรงพยาบาล
แม่บอกว่าตอนนี้หมอบอกว่าลูกชายอาการยังวิกฤตนะครับ
ต้องรอให้อาการบวมที่ใบหน้าลดลงก่อนตอนนี้ใบหน้ากับกรามเนี่ยแตกละเอียดหลายชิ้น
ต้องประเมินอาการวันต่อวัน อาจผ่าตัดช่วยเหลือในวันพรุ่งนี้
ตอนนี้แพทย์ไม่พบอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นนะครับ ยังไม่มีอาการแทรกซ้อนที่น่ากังวล
ทางครอบครัวก็ถือว่ามีความหวังมากขึ้น ในการรอดชีวิตของเด็ก
หลังจากโรงเรียนแถลงคือก่อนจะแถลงเนี่ยโรงเรียนได้ สอบถามแล้วก็ได้
ให้คุณแม่ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วนะครับ
แม่บอกว่าไม่ติดใจแล้วนะครับและต้องขอโทษด้วยที่ทำให้หลายคนเนี่ยถูกเข้าใจผิด
เพราะตอนแรกมีหลายข้อมูลแจ้งมา ในฐานะคนเป็นแม่ ก็ต้องตั้งข้อสงสัยเอาไว้ก่อน
ลูกชายมาเล่าให้ฟังตลอดว่าถูกเพื่อนแกล้งถูกเพื่อนบูลลี่
บ่ายวันนี้คณะครูได้นำกระปุกเงินที่เพื่อนนักเรียนที่โรงเรียน
เรียรายเงินกันเองนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่าย
กับครอบครัวของน้องการเป็นเงินหกพันบาท เนี่ยกระปุกเนี้ยนะคะ
นี่ฮะ ทั้งเหรียญบาทเหรียญห้าเนี่ยเด็กก็ช่วยกันเพื่อนของน้อง
นะครับรวมถึงเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจากโรงเรียนอีกสองหมื่นบาท
มามอบให้กับคุณแม่ คุณแม่ก็ฝากขอบคุณไปถึงทุกคนด้วย
น้องก็เรียกอะไรเงินมาก็เป็นเป็นมาแบบนี้เลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมเขาเขาคิดกันเองที่ว่ากิจกรรมเขาก็เรียกอะไรกันมา
ขอบคุณมากเลยเมื่อวานแค่แค่ว่ามาบริจาคเลือดแล้วเจอข้างล่างนี้
ก็ขอบคุณเด็กๆขอบคุณอาจารย์ไปคือรู้สึกแบบเออก็ดีนะทุกคนอยากช่วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ไม่ติดใจตั้งแต่แรกแล้วว่ามีใครทำอะไรหรือไม่
แต่แม่แค่อยากดูให้มันโล่งขึ้นว่าก่อนหน้านั้นมันมีจริงไหม
เพราะมีคนบอกมาอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะก็แปลว่าข่าวที่ออกมา
อาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนความรู้สึกมันโล่งขึ้น
บางทีเวลาเขาทำไปเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
จริงเขาอาจจะสนุกอะค่ะแต่คือเขาไม่คิดว่าผลมันจะร้ายอย่าง
ส่วนเรื่องการขอรับบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือลูกชายนะครับ
คุณแม่แจ้งข่าวว่าตอนนี้เลือดที่บริจาคมาช่วยเหลือน้องการตอนนี้เพียงพอแล้วนะครับ
ขอให้น้องปลอดภัยแล้วกันนะฮะ